คิดอะไรบ้างนะ ในช่วงวันหยุดผมก็คิดเนี่ยคิดนี่มาว่าเออผมคิดอะไรอยู่อะไรอยู่ก็ส่งให้คอรมอรับทราบนะหลายเรื่องด้วยกันเพื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการดูแลเรื่องภัยแล้ง การดูแลพืชการเกษตรนะการดูแลเรื่องเศรษฐกิจระดับฐานรากนะ แล้วก็ในเรื่องของงบประมาณซึ่งวันนี้ก็เป็นการใช้
งบประมาณปีหกสองในไตรมาสสุดท้ายใช่ไหม ซึ่งมันมีงบประมาณบางส่วนซึ่งซึ่ง ต้องดำเนินการให้ให้ให้ทันให้แล้วเสร็จไม่งั้นงบประมาณมันจะตกไปนะ
ต้องไปทบทวนดูที่ว่าในสองเดือนที่เหลืออยู่เนี่ย
มันจะสามารถจัดทำโครงการต่างๆที่มันจะทำให้เกิด เงินหมุนเวียนในระบบ
ในภาคประชาชนได้มากน้อยเพียงใดนะครับ

เปล่านะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูนะครับความถูกต้อง
การใช้จ่ายหลายหลายแผนงานโครงการที่เสนอเข้ามาเนี่ย
บางอย่างมันทำไม่ได้เพราะมันติดติดเรื่องของประชาชน

เพราะฉะนั้นต้องไปดูที่จะปรับงบประมาณเหล่านี้ได้อย่างไร
นะครับในการที่จะลงไปสู่ชาวบ้านสู่ประชาชนให้มากที่สุด
วันนี้สถานการณ์เศรษฐกิจโลกก็ถ้าเรามองประเทศเรา
เราก็ว่าเราก็ตกลง บ้างแต่รอบบ้านเขาก็ตก ตกเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่เราทุกคนต้องยอมรับสภาพว่า

นะเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูที่นี่ก็คือเรื่องของการที่เรามียุทธศาสตร์ไง
จะทำยังไงล่ะที่จะรองรับความเสี่ยงต่างๆที่จะพร้อมเกิดขึ้นอีกในอนาคตในทุกๆเรื่องนะครับนั่นคือความจำเป็นในเรื่องของการ
ยุทธศาสตร์ชาติ นะ วันนี้ค่าเงินบาทก็อยู่ในประมาณสามสิบ สามสิบบาทเศษๆใช่ไหม
ก็อาจจะยังแข็งอยู่บ้างนะครับ
อันนี้ก็ต้องไปดูว่าหลักเศรษฐศาสตร์แล้วมันมีหลายอย่างด้วยกันนะ
เรามีเงินสะสมจำนวนมาก เงินเกินดุลจำนวนมาก
เงินอะไรล่ะมันบัญชีเดินสะพัดเยอะ
ซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งที่ ที่ทำให้เงินเราแข็งไง เงินเราเข้มแข็งที่สุด
เพราะฉะนั้นต้องไปดูที่ว่าจะหาวิธีการยังไง
วันนี้ก็ต้องไปหารือกันในคณะทำงานนะที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ผมยืนยันว่ารัฐบาลจะทำอย่างเต็มที่ในการที่จะทำให้ผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากนี้ไปให้ได้
ด้วยการทำงานร่วมกันของ ของรัฐบาลของคอรมอของรัฐมนตรีทุกท่าน
วันนี้ก็คุยกันเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณในช่วงสุดท้ายสองเดือน
นะให้เกิด การใช้จ่ายนะเพื่อจะมีเงินลงไปสู่ในระบบให้มากยิ่งขึ้น นะ
แล้วก็เตรียมการเรื่องการจัดทำงานปีหกสาม